อันดับอันดับสองพิกัดที่กัด
พวกคุณเอาตรงไหนคิดที่ทำลูกผมลูกผมแบบนี้
ทั้งที่คุณก็มีลูกเหมือนกันลูกคุณก็เป็นผู้หญิง

คุณจะคิดยังไงอะ คุณเอาเขาไปเลี้ยงแต่พอโตมาคุณกลับทำเขาแบบนี้
คุณจะเกิดเป็นคนเลย
เราพอใจในการได้รับความยุติธรรมไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งไหมคะณตอนนี้ความรู้สึกเราดีขึ้นไหมคะพ่อคะ
ก็ดีขึ้นครับ แต่ผมก็อยากจะขอ ขอครั้งนี้เป็นครั้งเดียวและขอเป็นครั้งสุดท้าย
ก็คือขอให้ประหารชีวิตทั้งห้าคน คนอื่นจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างอีก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามคดีนี้ต่อนะคะ
เพราะว่าล่าสุดก็มีการเข้ามอบตัวแล้วก็วันนี้ตลอดทั้งวันมีการสอบนะคะ
สำหรับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำชำราวเด็ก
แต่ว่าคดีมันมากกว่านั้นนะคะเพราะมันมีเรื่องของการใช้แรงงานเด็กไปด้วย
ตอนนี้เราพูดถึงเฉพาะในส่วนของเหตุที่ถูกอ้างว่าเกิดที่หาดใหญ่นะคะ
ในขณะที่พื้นที่ของสนประเวทเราไม่ได้พูดแล้วนะคะ
เราจะพูดเฉพาะสี่คนนี้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำเด็กนะคะ
แล้วก็การสอบตลอดทั้งวันนี้พยายามจะติดต่อ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่บุญธรรมของน้องอายุสิบสี่ผู้เสียหายนะคะ
จริงแล้วดูแล้วเนี่ยเหมือนก็อยากจะมีการชี้แจง
แต่ว่าเราติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วนะคะ
ในขณะที่ทนายความที่มารับทำคดีให้กับทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหาเอง
ตอนนี้เราก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคุยไว้ว่าขอให้ได้ข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ระหว่างรายการเดี๋ยวจะลองติดต่อเพิ่มเติม
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันแน่นอนคุณพ่อมานะคะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปต้นรายการคุณพ่อก็มีความรู้สึกแหละนะคะ
เพราะว่าลูกเนี่ยก็ไปอยู่กับเขาตั้งแต่แม่ยังยังวิ่งไม่แข็งยังยังเด็กมากอยู่เลยเลยนะคะ
ในขณะที่วันนี้การสอบเนี่ยผลสอบเดี๋ยวเราจะคุยกับตำรวจว่า
ตกลงแล้วปฏิเสธนี่คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ทั้งหมด เลยหรือ
หรือว่ามีการรับสารภาพบางส่วนหรือว่าเป็นลักษณะของการรับบางส่วนปฏิเสธบางส่วนนะคะ
แล้วก็วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคุณพ่อมาด้วยนะคะอีกหนึ่งท่าน
ฉันจะเรียกในรายการว่าคุณเอ็มนะคะเป็นพี่เขยของน้องอายุสิบสี่นะคะ
ก็จะรู้เหตุการณ์เพราะว่าก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้าง
หนีออกมายังไงใครทำอะไรบ้างก็จะเป็นอีกคนที่เล่าได้นะคะ
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ คุณพ่อก่อนเลยคุณพ่อก่อนนะคะคุณพ่อวันนี้ที่มีการสอบกันคุณพ่อก็
ก็อยู่ที่ปคมด้วยที่ตำรวจปราบค้ามนุษย์ด้วยใช่ไหมคะ

วันนี้ทางฝั่งผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมีใครมาบ้างคะที่พ่อเห็น
ที่คุณพ่อเห็นก็มีคุณแม่สำเริงแล้วก็คนที่ชื่อพึ่ง

แม่ของเด็กอายุสิบหกที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในผู้กระทำใช่ไหมคะ

คุณสำเริงที่เจอกันเนี่ยนะคะได้เขาเห็นเราไหมหรือพ่อเห็นเขาฝ่ายเดียว
ผมเห็นเขาแต่เขา คือผมเห็นเขาแต่เขาคงจะไม่เห็นผม อ่าไม่ได้

ที่ฉันย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแม้กระทั่งที่เราคุยกันไปเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะคะ
คุณสำเริงเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อพ่อมาใช่ไหม

นับตั้งแต่มีเรื่องเกิดเป็นเรื่องขึ้นก็ยังไม่เคยติดต่อกัน

จริงแล้ว ใจพ่อน่ะใจพ่อคิดว่าควรจะคุยกันด้วยไหม
เพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถ้าเกิดมันเกิดอย่างนี้ เขาต้องโทรมาหาคุณพ่อเองนะ

เขามีคนให้คนเขาให้คนอื่นโทรมาไหมคะ
ก็เมื่อหกวันที่แล้วก็มีพี่แพทย์ที่โทรมา
เหมือนกับว่าจะให้ช่วยน้องอายุสิบหกอะ
คนที่บอกว่าเป็นเหมือนเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กผู้ชายหนึ่งในสี่

ทีนี้คุณพ่อตอนนั้นที่เราคุยกันเมื่อสองวันก่อน
คุณพ่อบอกว่าตอนนั้นมันหมายจับมันออกคนเดียวนะ

หมายจับก็ออกเพิ่มนะคะแล้วก็เข้ามอบตัว

ก็มอบตัวก็ว่าได้เพราะว่าตำรวจไม่ได้ควบคุมตัวตามหมายจับ

แต่เพียงแต่ตำรวจก็บอกว่าถ้าไม่มาก็จับอยู่ดี
คุณพ่อค่ะสี่คนที่ว่านี้เนี่ย
หลังจากที่เราคุยกันไปพ่อบอกว่าคนแรกนะที่ถูกออกหมายจับก็คือเป็นเหมือนกับ
เป็นพ่อบุญธรรมของน้องนะคะ
คือ พ่อคิดว่ามีส่วนไหม ที่ มันอยู่ในข่าวเขาก็เลยตัดสินใจ
ผมคิดว่ามีส่วน แล้วคิดว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่า
แล้วพ่อพอจะรู้หรือมีใครมาบอกไหมว่าตกลงที่ตำรวจยังไม่ได้จับตั้งแต่ออกหมายจับคนแรกน่ะเขาไปอยู่ไหนมา
หนีเพราะว่าข่าวมันดังมาตั้งนานแล้วแทนที่กลับมามามอบตัวนี่ก็กินเวลาไปหลายวันจนถึงจะมาถึงตอนเนี้ย ไงคุณพ่อคิดว่าไงก็ต้องหนี ค่ะ อืม ทีนี้
คุณพ่อค่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกขอมาทางด้านกฎหมายก่อนนะคะทนายทนายเอกค่ะวันนี้ครับ
คือการสอบทั้งหมดนี้เนี่ยไม่รวมตัวคนที่เป็นแม่บุญธรรม

แต่จริงแล้วคดีไม่ได้มีแค่คดีชำราวเท่านั้นนะคะ

คือมีคดีเรื่องของชำเลามีเรื่องของพรากผู้เยา

เรื่องของการค้ามนุษย์เกี่ยวกับเรื่องการใช้แรงงานเด็ก
คือถ้าสมมุติผู้หญิงที่ชื่อสำเริงจะโดนอาจจะ
นะคะอาจจะโดนที่ข้อหาค้ามนุษย์ใช่ไหมคือการใช้แรงงานเด็ก
คือข้อหาที่น่าจะโดนคือข้อหานั้น
แต่ว่าวันนี้ก็เองก็ยังคุยกับทางท่านภูมิกับ
ก็บอกว่าก็น่าจะไม่ใช่แค่ห้าคน

ถ้าโดนจะไม่ใช่ไม่ใช่สี่แล้วบวกสำเริงหนึ่ง
ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะเป็นแค่นั้นนะครับ

มันมีหลายประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน

คือเด็กพออยู่ในความดูแลของพม.

แล้วได้มีเจ้าหน้าที่คนไหนที่
เจ้าหน้าที่พมบอกมาว่า สภาพจิตใจน้องแย่มาก ว่าไงคะ

แล้วเขาอยู่ในสถานที่ที่พมให้อยู่

คือเขาบอกสั้นว่าสภาพจิตใจแย่มาก
แต่ก็ให้ความร่วมมือในการเล่าเรื่องใช่ไหม

เด็กต้องได้รับการฟื้นฟูเยียวยา
คุณผู้ชมค่ะคือน้องเนี่ยตั้งแต่เกิดตั้ง

คือน้องอยู่ในการดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นก็คือก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรถ้าครอบครัวจะยังไม่ได้ติดต่อ คือมีคนดูอยู่แล้ว นะคะทีนี้ขอใช้เวลากับคุณเอ็มหน่อยคุณเอ็มคือก่อนหน้านี้ก็จะมีน้องที่เราเรียกว่าน้องบีนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นผู้หญิงนะคะ ครับครับ
ที่ก็จะรู้เขาก็จะคุยผ่านเฟซบุ๊คกัน

ที่ก็เป็นแฟนของคุณบีก่อนหน้านี้ที่เราคุยกัน
ทีนี้คุณคุณเอ็มรู้รู้เรื่องของน้องอะตั้ง

ที่บอกว่าก็รับรู้มาตลอดเหมือนกัน
ก็ ครั้งแรกนะครับ
น้องพยายามติดต่อ Facebook ผมมา

แต่ก็ใช้เฟซบุ๊คของแฟน
ก็คือน้องส่งรูปดีใจมา

แล้วก็พยายามที่ว่าจะโทรหากัน

จนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พฤษภาพฤศจิกายนปีที่แล้ว ค่ะ
น้องได้ส่งภาพถ่ายนะครับที่ว่า นอนอยู่กับ ผู้ชาย คนหนึ่ง ค่ะ
แล้วด้วยสีหน้าของน้องผมก็อธิบายให้ถูกว่าน้องต้องการอะไร
คุณผู้ชมค่ะคือภาพนี้เป็นเป็นภาพเดียวกันนะคะ
ภาพที่เราเบลอเป็นภาพของน้องผู้หญิงอายุสิบสี่
ก็คือถ่ายตัวเองและให้ติดผู้ชายอีกคน
เพราะผม ติดทำงานอยู่ไงครับ
น้องก็เลยส่งรูปนี้มาให้ผมดู
แล้วตอนเย็นผมโทรกลับไป ให้แฟนโทรกลับไป
แฟนก็เลยโทรถามว่า เป็นอะไรอยู่ไหน
แล้วน้องก็วางสายไปหลังจากนั้น
น้องก็โดนปิดเฟซบุ๊กไป
แล้วพออีกทีก็คือเป็นเฟสใหม่
จะเอาจากภาพก่อนค่ะคุณผู้ชมคือที่ที่ต้องการให้เห็นภาพ
คือจะบอกว่ามันมันก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นอาจจะประกอบได้ประกอบการเล่าเรื่องเหตุการณ์ได้ทีนี้ คุณเอ็มเข้าใจว่าความตั้งใจของน้องที่ส่งภาพนั้นมาเนี่ยน้องต้องการจะสื่อสารหรือว่าบอกว่าอะไรคะ
อันนั้นคือผมไม่รู้ผมอาจจะคิดว่าน้องแค่ถ่ายเล่นๆแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ไงครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่รู้
แต่ถ้าเกิดมาเป็นติดประต่อมันก็มีเขาโครงแต่ผมไม่ระบุร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าเป็นเรื่องนั้นจริงหรือเปล่า อ่า
แต่ก็ตรวจสอบวันและเวลาวันและเวลานั้นอะ ทั้งสองคนคนอยู่หน้างานเพราะทำงานทั้งคู่ ไม่ใช่อยู่ในห้อง
คุณเอ็มได้ถามน้องไหมคะว่าภาพที่น้องส่งมาให้เป็นภาพที่ถ่ายแล้วส่งตอนนั้นเลยหรือว่าเป็นภาพที่ถ่ายเก็บไว้แล้วค่อยส่งตอนนั้น
คือทุกครั้ง น้องจะเล่นเฟซบุ๊กไม่ค่อยเป็นเพราะน้องก็จะกดเข้าที่นี่อย่างเดียว ถ่ายสดอย่างเดียวน้องจะไม่มีการว่าถ่ายรูปเก็บเก็บเก็บแล้วค่อยไปส่งที่หลังจะไม่มีนะครับ อืม
แต่ว่าเบอร์ให้หมดแล้วนะนะคะคือสีหน้าเขาเรียบ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้เป้าประสงค์ เขา ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่โทรหาคุณเอ็มแล้ว

ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นน้องก็ส่งรูปร้องไห้มาอ่า

ทำนองเนี้ย ครับผมก็เลยมาปฏิดต่อเอา อ่า

ไอ้ตัวตุ๊กตาใช่ไหม ไม่ใช่ตัวเขา

ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้พิมพ์ตัวอักษรบอกมาอีกว่า

ใช่น้องเรียนระดับประถมใช่ไหมคุณพ่อ

น้องจะเขียนได้แค่ว่าหนูรักพ่อหนูรักพี่หนูรักแม่อะไรแค่นี้เอง

เอางี้เรียนถามขอลงรายละเอียดนะคะ

ส่งอะไรมาเพื่อสื่อสารกับคุณเอ็มแล้วก็คุณบีบ้าง
ก็คือ พยายามบอกว่า มี

ขอเบอร์หน่อยอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ก็คือเพราะว่าติดต่อโทรหาพวกผมผมไม่ค่อยรับ

แล้วพวกผมก็ติดต่อเป็นเวลาเพราะพวกผมทำงานกัน

บางทีติดคุยได้แป๊บเดียว

ผมก็ไม่เคยสอบถามน้องเพราะว่าน้องบอกผมแล้วว่า

มาอยู่กับพี่คือเริ่มต้นชีวิตใหม่

หลังจากนั้นส่งเหมือนเป็นรูปหน้าร้องไห้ใช่ไหมคะ

บางทีก็แบบว่า

ก็ส่งรูปร้องไห้มาเพราะผมโทรถามว่าเป็นอะไร

ถ้าเกิดเป็นกลางวันก็จะเป็นช่วงเวลาทำงาน

ถ้าเกิดเป็นช่วงเที่ยงผมก็ยังพอเข้าใจ
ซึ่งเวลาติดต่อมาไม่ใช่ช่วงเที่ยง

คือน้องเนี่ยจะทำงานก็เหมือนใช้แรงงานแหละใช่ไหมทนายเอกใช่

จะมาแบบนั่งพักเล่นโทรศัพท์ไม่ใช่
คุณเอ็มเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลก
โทรมาได้ในเวลาที่ยังไม่ได้พักกินข้าว

แล้วผมขอข้ามมาจากที่ว่าน้องมาหาผม
ผมข้ามมาตรงที่ว่าน้องมาเริ่มเปิดใจกับผมจริง

เดี๋ยวนะเดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่ให้ลำดับ

สรุปแล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยคือตอนนั้นทั้งคุณบีนะคะ
แล้วก็คุณเอ็มอะรู้ตั้งแต่ตอนที่ติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องรู้ตั้งแต่ตอนนั้นไหม อ่าเริ่มมารู้ตอนหลังๆครับก็คือช่วงปลายเดือนธันวา

คุยไม่ได้แล้วเขามาแล้วเนี่ยก็หมายถึงคนในบ้านนั้น

ปกติน้องไม่ได้มีอิสระว่าจะโทรคุยหาโทรหาพี่
สาวโทรหาพี่เคย คุยกันไม่ได้เหรอ?อันนั้น

แต่ว่าเคยมีวิดีโอคอลคุย

น้องก็จะ วิดีโอคอลว่ากินข้าวกันอยู่

คุณเอ็มรู้จักครอบครัวนี้ไหม
ครอบครัวที่เป็นพ่อแม่บุญธรรม

ไม่ได้รู้จักใช่ไหมคะ อย่างอย่างสมมติชื่อสี่คนนี้ ไม่รู้จักครับ

ที่ที่คุณเอ็มเล่ามาคือเหตุการณ์ตอนพฤศจิกายน

ตัดสินใจออกจากบ้านนั้นที่หาดใหญ่เนี่ย

มิถุนายนครับ ปีนี้ครับ มิถุนาปีนี้นะ อ่า

โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งพาออกมา
ก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะพาออกมา

ซึ่งตอนนั้นผมไม่พอใจผมกับแฟนไม่พอใจ
ก็พยายามจะติดต่อน้อง แต่ทีนี้น้องเหมือนว่า รู้แต่ทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งน้องมีโอกาส ขอนัดแต่งงาน ค่ะ
นั้นคือตอนเที่ยงน้องหนีออกมาตั้งแต่สิบโมง หนีออกมาวันที่จะแต่งงานน่ะเหรอ?

งานแต่งงานให้ อ่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นแม่แกะ

แม่แกะ อ๋ออ๋อ แม่แกะก็ก็คือสำเริงบุญมานี่เอง
คือคนคนเดียวกัน ไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วคือบ้านนั้นก็จะยอมให้เด็กแต่งงานเหรอหรือ
ก็หลังจากผู้หญิงคนนี้พาน้องหนีมาปุ๊บ
น้องมาถึงกรุงเทพ น้องบอกว่าพี่หนูไม่มีค่ารถแล้วนะ

แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่ามีผู้หญิงมาอีกคนนึง

เนี่ยหนูเอาน้าเมย์ไปอยู่ด้วยได้ไหม

เขารับผิดชอบให้ผมเป็นคนเหมางานอยู่ที่บางปู
ค่ะ ผมเลยบอกอ่าถ้าเกิดทำงานได้อะไรได้
โอเคให้เขาพาหนูมา มาหาพี่ก่อนอืม
แล้วเดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวพี่จ้างเขาเองก็ได้ อ่า

จนถึงบ้านผมพอพักบ้านผมได้คืนนึง
ก็มาที่บางปู ได้ประมาณสองวัน
น้องเริ่มมีจิตใจที่ดีแล้ว

พี่รู้ไหมว่าหนูหนีมาเพราะอะไร
หนูอยู่ไม่ไหวเพราะว่า
พอพวกมันน้องพูดว่าพวกมัน
เล่นยาเข้ามาทีไรดีคึกยาขึ้นมาทีไร
มันจะเข้ามาทำหนูทั้งคืนเลย
ยันเช้าบางทีหนูไม่ได้ทำงานเลย

น้องก็บอกว่าแล้วตอนที่หนูหนีมาเนี่ย

ของคนชื่อตุ๋ยหรือเน่ง
โดยที่ว่าทางผู้ใหญ่เขาจัดการกัน
ถามว่าอ้าวแล้วหนูได้รับรับรู้ไหม
เขาจัดให้ หนูรู้เพราะว่า
เขา คุยกันแล้วเขาหนูอยู่ด้วย

หนูก็แค่ยักหน้าเขาเลย

เอาแล้วเขาจะจับแต่งหนูได้ยังไง

หนูก็เลยต้องยอม

จากที่เล่าให้คุณเอ็มได้ฟังเนี่ยนะคะ

ก็จะต้องทราบจากทั้งคุณเอ็มแล้วก็น้อง

ประเด็นเรื่องเล่นยานี่มันอยู่ในสำนวนไหม

ก็เพิ่งได้ข้อมูลให้สอบเพิ่ม

แต่น้องก็เล่ามาบางส่วนแล้ว
กำลังจะบอกว่าข้อมูลคุณเอ็มไม่ได้ถูกสอบ
จากตำรวจปราบค้ามนุษย์ใช่ไหมคะ

แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนที่สอบคนถูกกล่าวหาเนี่ย

คุณผู้ชมขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่า

พอละเอียดก็คือว่าน้องจะพูดกับผมแค่ช่วงนั้นไงครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ผมก็จะไม่ค่อยไอ้นี่กับน้อง
เพราะว่าผมก็จะทำแต่งานแล้วก็จะให้แฟนผมเป็นคนดูแลมากกว่า

ถ้ามันมีประเด็นเล่นยานี่มัน จะไม่ไม่มีคนรู้เรื่องเลย
เดี๋ยวจะถามคุณเอ็มด้วยว่าคือจากที่เล่าคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ
ว่ามันจะเกิดซ้ำได้หลายครั้งตรงโถงที่ถูกกั้นผ้าเป็นห้องอะ
มันจะไม่มีคนรู้เลยเหรอไม่ไม่มีคนเห็นไม่มีคน ไม่มีคนสนใจเลยเหรอ

แล้วนะคะแล้วก็คือขอให้ให้เป็นรายละเอียดคดีเพื่อเพื่อคดีน้องเองนะคะ
คุณพ่อนะคะบางส่วนคุณพ่ออาจจะทราบแล้วเหมือนกันใช่ไหมน่าจะมีการได้คุยกัน
ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ คุณคุณพ่อรู้ ครับ
เรื่องนี้ไหมเรื่องที่บอกมีเรื่องยาเสพติดอะไรเนี่ยรู้มาก่อนไหมคะ ก็ เพิ่งจะ
รู้จากหลานว่า ว่าโดนเรื่องยาด้วย คุณพ่อเท่าที่รู้จักมาเนี่ย ในในนั้นเนี่ยมีมีมี
บางคนใช้ยาเสพติดมาก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องกับน้องไหมคุณพ่อรู้อยู่ มีครับมีมีมี คือเสพ
กันเป็นเรื่องปกติหรือว่ายังไงคะ เอาเท่าที่ คุณพ่อทราบ มันคิด ว่า ก็คือแบบ เหมือนก็ติดอะ
พูดเลยว่าเหมือนก็ติดเลย แล้วคุณพ่อเคยเห็นตอนที่แบบบางคนบางบางคนนะที่เขาเสพ
ในนั้นเนี่ยเขามีอาการขนาดไหนคะ มันก็ มันก็มันก็แบบไงมันก็ดีดอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ดีตว่าบางทีมันก็อยากเป็นพวกบุหรี่พวกเหล้ามันก็จะไปคือมันถ้าเสพพวก
มาเลยครับ ทีนี้ ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้นไหมคะคือว่าคนที่จะกระทำเสพยา
แล้วค่อยมากระทำต่อน้องหรือว่าไม่ได้ทุกครั้งเป็นบางครั้ง
น้องบอกว่าบ่อยครับ บ่อย
น้องไม่บอกใช่ไหมว่าใครบ้างที่น้องรู้ว่าเสพยาแล้วค่อยมาก่อเหตุเนี่ย
น้องไม่บอกครับน้องเพียงแค่ว่าบอกว่าเขาสูบยาครับ
พอพวกมันสูบยาเข้ามา บางทีมันก็มาสูบต่อหน้าหนู
บางทีก็สูบเข้ามาพอมีอารมณ์ปุ๊บมันก็ทำหนูทั้งคืนเลย

คุณเอ็มจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะถ้าฟังจากคราวที่แล้วที่น้องบีกับคุณพ่อเล่าให้ฟัง
คือมันเป็นโถงใหญ่ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีบางส่วนที่มันแบ่งเป็นห้อง
แต่ตรงที่น้องอยู่มันคือตรงกลางแล้วมันถูกกั้นด้วยผ้าให้เป็นห้อง
คำถามของพี่ก็คือว่าเมื่อตอนเกิดเหตุแล้วมันมีบางคนที่ถ้าตามข่าว
คือก่อเหตุซ้ำซากในที่เดียวกันกับเด็กเนี่ยนะ
คำถามคือแล้วทำไมคนอื่นที่อยู่ในนั้นไม่รู้ไม่เห็นไม่ช่วยไม่สังเกตเด็ก
ก็น้องบอกผมว่าทุกครั้งที่น้องโดนกระทำจะไม่มีใครอยู่บ้าน
หมายถึงเลือกเวลาที่คนไม่อยู่บ้านหรือหมายถึงว่าเขาเขาไม่อยู่บ้านคือเขาไปค้างที่อื่นกันหรือแปลว่าอะไรคะ
คือว่าจะมีเวลาคนออกไปทำงานเวลาคนออกไปทำงานบางทีน้องป่วยน้องอยู่บ้านเฉยอยู่คนเดียว

เด็กเด็กเคยเล่าไหมว่าร้องให้ช่วยส่งเสียงดังอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ในเมื่อไม่มีใครอยู่ร้องให้ตายแต่มีใครได้ยินไหมครับ
มีขัดขืนหรือพยายามจะดิ้นรนยังไง
บ้างไหม ว่าสำหรับกรณีไล่ที ไล่ทีละคนนะครับ กรณีเด็กหนุ่มสิบหก
น้องบอกน้องร้องขัดขืน แต่วันนั้นไม่มีใครอยู่ อืม อื
แต่สำหรับกรณีสองคนหนึ่งน้องบอกขัดขืน
แต่ว่าเรื่องร้องไหมผมไม่รู้
น้องเคยบอกแค่ว่าร้องคดีของเด็กสิบหกเท่านั้น

คนนี้มักจะเลือกวิธีการทำแบบไหนคุณเอ็มพอรู้ไหม

เวลาภรรยาเขาไม่อยู่ไปต่างจังหวัด

ครั้งแรกที่โดนน้องพยายามบอกแล้ว

น้องเป็นคนพูดกับผมเองเลยนะครับว่า
ชอบว่าน้องโกหกตอแหลแล้วก็จะตีน้อง
คุณเอ็มรู้จักนิสัยใจคอบุคลิกของน้องสิบสี่ไหมคะว่า
คือบางคนอายุเท่านี้อาจจะเป็นสาวมากนะ
อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่เป็นสาวมาก
แต่บางคนก็อาจจะดูเป็นเด็กยังเป็นเด็กอยู่เลย

จริงอยู่ตัวน้องโตน้องเหมือนจะเป็นสาว

เพราะน้องเขาเขาอุ่น พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ไม่ต้องอะไรครับเปรียบเทียบแค่ว่าตอนน้องมาอยู่กับผม
ซึ่งผมเป็นพี่เขยก็จริงแต่ผมไม่เคยใกล้ชิดน้อง
แต่ในเมื่อผมแบบว่าเหมือนกับว่าเอาใจใส่น้อง รักพี่ของน้อง อ่า อืม

น้องเข้ามากอดมาหอมผมเล่นกับผม

แต่ผมอธิบายว่าน้องก็คือน้องอย่าไปคิดอย่างอื่น
เพราะขนาดเราเองเรายังไม่คิดเลย
น้องมันกอดมันหอมมันก็แค่ความรักเฉย

คุณพ่อบุคลิกน้องเขาเป็นเขายังเป็นเด็กอยู่มากไหม

คือเขาจะกอดเขาจะเหนียวเขาจะล้างเขาจะเล่น

ตอนพักหลังที่ที่ว่าเกิดเรื่องแล้วเนี่ย
บางทีเขาก็อยู่กับพ่อเขาก็มากอด
บางทีได้ยินคำที่ลูกพูดคำแรกเลย

พ่อหนูรักพ่อแล้วต่อจากนี้ไป

คุณพ่อตอนที่น้องออกจากบ้านที่กุยบุรีประจวบไปที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ย
ตอนนั้นเรียกว่าเรียกว่าหนีออกจากบ้านไหม
หรือว่ายังไงคะเกิดอะไรขึ้น
ก็วันนั้นน่ะ คือน้องใหม่น่ะ เขาเป็นคนโทรมา
เขาก็โทรมาแล้วว่าลูกสาวเนี่ยเปิดลำโพง
แล้วคุณแม่เขาได้ยินเขาบอกว่า
มอนหนีออกมาให้ได้นะหนีออกมาให้ได้นะ
แล้วพอตอนประมาณสักบ่ายๆน้องก็หายไป
แล้วแล้วตกลงคนที่คนนี้คนที่เราบอกว่าเป็นคนที่บอกให้
ติดต่อน้องมาแล้วให้ออกมาให้ได้นะออกมาให้ได้นะ
เขาเขารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาได้พยายามช่วยไหมคะ
ก็คิดว่าถ้าคิดว่ายังไงเขาเขาก็ต้องรู้
ว่าเขาเป็นญาติพี่น้องกันเขาก็ต้องปิดกัน
แล้วพ่อคิดว่าที่เขาตามมาเนี่ยเขาตามมาเพื่ออะไร?

เขาก็ต้องเห็นน้องมาตั้งแต่เด็กแหละใช่ไหมคะ
เขาอายุห่างกันเยอะไหมคะผู้หญิงคนนี้กับลูกสาวคุณพ่อ

รัก ใคร่ ก็เห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆเหมือนกันครับ
สนิทสนมรักใคร่ไหมเหมือนกับเป็นมิตรกันใช่ไหมไม่ได้
ก็เป็นมิตร คือน้องไว้ใจน้องไว้ใจใช่ไหมคะ
ว่าแบบเอ๊ะทำไมเรียกเด็กมาแล้วก็เกิดเหตุ
กรณีเรื่องยาเสพติดยาเสพติดจะเกี่ยวข้องในคดีอย่างนี้

ก็จะต้องดูว่าในกรณีถ้าผู้ใหญ่เสพใครเสพก็ต้องรับผิดชอบกันไป
แต่ถ้าเกิดว่ามีการไปยุโยงส่งเสริมหรือบังคับให้ผู้อื่นเสพยาเสพติด
อันนี้จะมีกฎหมายเอาผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดแยกไว้ต่างหาก
ไม่นับพรบคุ้มครองเด็กนะครับที่สนับสนุนส่งเสริมให้เด็กเนี่ย
มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดทางอาญา
ซึ่งมีโทษแยกมาต่างหากอีกเหมือนกัน
ไม่รู้เรื่องยาวันนี้สอบไปแค่ไหนเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า ครับ

คุยกับทนายของทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหานะคะ
ทนายรักพงศ์สุระนาคพันธ์ค่ะ

ตอนนั้นที่ตำรวจยังตามตัวไม่เจอเนี่ย

เขาอยู่ที่หาดใหญ่ตลอดหรือว่าไปไหนคะ

ช่วงหลังนี้เข้ามาอยู่แถวใกล้กรุงเทพนะครับ
คืนหรือสองคืนก่อนที่จะเข้ามอบตัว

มีใครรับสารภาพประเด็นไหนบ้างไหมคะ
รายละเอียดผมไม่ทราบแต่ทั้งสามคนที่เหลือนี่ให้การปฏิเสธหมดเลยครับ

ข้อกล่าวหาถ้าเอาตามเอกสารที่ออกมาของตำรวจปราบค้ามนุษย์
มีเรื่องค้ามนุษย์นะคะเรื่องจ้างเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าเป็นลูกจ้าง
ข่มขืนกระทำชำเลาเรื่องชักจูงส่งเสริมยินยอม

มีข้อหานอกเหนือจากนี้เพิ่มเติมในระหว่างวันอีกไหมคะ
ก็มีเรื่องข่มขืนกระทำชำเลาเหรอครับ

เพิ่งทราบวันนี้ว่ามีการพูดถึงอยู่
ค่ะ ทนายรักพงษ์ได้คุยกับผู้ถูกกล่าวหาทั้งสี่คนนี้เพิ่งเพิ่งทราบวันนี้ครับ
ก่อนที่จะถูกตำรวจปคมสอบไหมคะ เอ่อได้พูดคุยวันนี้แหละครับช่วงเช้าประมาณสักสองชั่วโมงแค่นั้นครับ เพิ่งเพิ่งพบกับทางกลุ่มผู้ต้องหาวันนี้เลยครับ ค่ะ
ค่ะทนายรักพงศ์ขออภัยเรียนขอถามลักษณะแบบนี้ค่ะ

แต่ว่าเป็นทนายที่เหมือนกับก็คือรับทำคดีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแนวโน้มน่าจะรับทันนะครับ
เพราะว่าผมก็จะดูอีกนิดนึงว่า
ว่าข้อมูลมันเป็นยังไงเขาก็ทำความผิดจริงไหม
ยังไงก็กำลังเพิ่งเพิ่งทราบเพิ่งเจอเขาวันนี้ครับ
ครับก็เลยคงต้องสอบข้อเท็จจริงเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ
ค่ะทนายรักพงศ์ค่ะช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงที่ได้คุยกันเนี่ย
ทั้งสามคนซึ่งเราไม่รวมเด็กผู้ชายอายุสิบหกนะคะ
ทั้งสามคนนี้เนี่ยบอกว่าเป็นการเข้าใจผิดเด็กกุเรื่อง
หรือหรืออะไรคะ ครับทำนองนั้นเลยครับครับ
ว่าไม่เคยมีไม่เคยมีเพศสัมพันธ์อะไรกับเด็กเลย
ไม่ว่าจะทั้งยินยอมหรือว่าข่มขืน

แล้วในส่วนของคุณสำเริงวันนี้คุณสำเริงซึ่งเป็นเด็ก

สอบไว้ในฐานะเป็นพยานครับ
เขาก็บอกว่าเลี้ยงเด็กมาตั้งสี่ห้าปีอะไรทำนองนี้ครับ

ครับ ค่ะเอ๊ะ นอกจากคุณสำเริงแล้วมีใครที่ถูกสอบเป็นพยานอีกไหมคะ
ผู้ทางผู้ต้องหาก็ก็จะนัดพนักงานสอบสวน
เพื่อเอาพยานที่ทราบเหตุการณ์หรืออยู่ใกล้ชิดที่แคมป์อะไร
ก็จะนำมาให้พนักงานสอบสวนสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
เฉพาะวันนี้ก็ได้ก็คือสอบสี่คนซึ่งรวมเด็กผู้ชายอายุสิบหกไปด้วยนะคะ
แล้วก็บวกคุณสำเริงแล้วนอกเหนือจากนี้วันนี้เอาเฉพาะวันนี้มีใครอีกไหมคะ

แล้วคิดว่าจะมีใครเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็จะมีเท่าที่ทราบก็จะมีพวกที่ไซส์งานนะครับ
เป็นทั้งส่วนของญาติฝ่ายผู้ต้องหาแล้วก็ญาติฝ่ายผู้เสียหายครับ
ที่พร้อมจะมาเป็นพยานให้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
อันนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตอีกทีคือผมแค่ทราบ
คร่าวๆว่ามีญาติทางนู้นที่จะพร้อมมาเป็นพยาน ได้ค่ะถ้า

คุณพ่อที่หาดใหญ่ที่ไซส์งานที่น้องอยู่เนี่ย
ญาติคุณพ่อหรือว่าญาติเด็กฝั่งไหนอะไรยังไงอยู่ด้วยไหมคะ?
มีพี่ชายผมยังยังยังอยู่นู่นอีกสองคน
ก็คือในเป็นเป็นคุณลุงแท้ใช่ไหมเป็นพี่ชายพ่อแท้ใช่ไหม
ก็อีกคนนึงเป็นเป็นคนละพ่อแต่แม่เดียวกันคนนึง
แล้วก็อีกคนนึงคือเกิดมาพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน
เพราะฉะนั้นก็คือศักดิ์เป็นลุงของเด็กใช่ไหมคะ

เดี๋ยวที่ฉันกลับมาถามคุณพ่อในรายการว่าลุงว่ายังไงรู้เรื่องไหมหลานเกิดอะไรขึ้นนะ
ทนายรักพงศ์คะจนถึงตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าทั้งสี่คน
ตอนนี้คือถูกควบคุมตัวยังคะหรือว่ายังไงคะ
แล้วคุณสำเริงคุณแม่บุญธรรมล่ะคะ
ก็ไม่ไม่ได้ถูกควบคุมอะไรครับอันนี้เป็นเป็นสอบไว้เป็นพยานเฉยครับ
ค่ะทนายทนายติดต่อคุณสำเริงได้ไหมคะ
ไม่มีเบอร์ครับผมมีแต่ญาติญาติที่ที่ประสานในส่วนที่ให้ให้มาดูแลในการพาเข้ามอบตัวแค่นั้นครับ อ๋อ
ในส่วนของหลักฐานหรือพยานก็แล้วแต่เนี่ย
ทางฝั่งผู้ถูกกล่าวหาได้เตรียมไว้ยังคะว่าจะพิสูจน์ด้วยอะไรคะ
คือคนที่อยู่ในวันเวลาเกิดเหตุเพื่อยืนยันหรือว่ามันมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ไอ้วันวันเวลาเนี่ยมันเท่าที่ผมดูในในคำกล่าวหามันมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับผม
ไม่มีกำหนดวันเป๊ะหรืออะไร
แต่ว่าน่าจะเป็นพยานที่อยู่ในในไซส์งานในบ้านหลังนั้นที่อยู่กันประมาณยี่สิบสามสิบคน
แล้วก็ไม่เคยทราบถึงการร้อง
อ่าเข้าใจค่ะทนายคะถ้าถ้าอย่างนั้นเบื้องต้น
ถ้าจะตามคดีนี้เนี่ยก็คือตามจากทนายรักพงศ์ก่อนนะคะ

แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะรับทำคดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ผมคงต้องไปที่ทางทางจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็สอบถาม
พยานแวดล้อมทั่วไปว่าในในส่วนของเด็ก
หรือว่าในส่วนของผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ได้ได้ค่ะยังไงแต่ว่าเบื้องต้นยังไง

สวัสดีครับ เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุงสองคน
มีใครรู้เรื่องไหมก่อนที่คุณพ่อจะรู้เรื่อง
ก่อนที่พี่สาวเขาก่อนที่พี่เขยเขาจะรู้เรื่อง
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าน่าจะได้สายตำรวจด้วยค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคุยกันต่อนะคะถามแบบเร็วค่ะคุณพ่อ
น้องเท่ากับว่ามีญาติอยู่ที่นั่น

ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้นะ แต่ว่าเขาไม่บอกคุณพ่อ
เพราะว่าคุณพ่อก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเรื่องอ่า
เรื่องตั้งแต่การแต่งงานอะไรที่ว่าจะแต่งงานเกิด
ขึ้นคุณพ่อไม่รู้รู้จักปากหลานเท่านั้น

ก็คือสรุป ลุงนะครับ คนหนึ่ง

เป็นคนจัดแจงเรื่องงานให้หลาน

ไม่บอกครับก็คือวันนั้นน่ะมีผมรู้

น้องมันพูดเล่นหรือพูดจริงเราก็ไม่รู้
เพราะแต่ละครั้งที่น้องโทรมาเราก็ไม่รู้พูดเล่นพูดจริง
จนน้องจนน้องหนีมาหาเรานี่แหละ
เราถึงรู้กับน้องกับคนที่

ว่าโอเคพาน้องหนีมาจากการแต่ง
โดยที่ว่ามีลุงหนึ่งในลุง

ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาปิดท้ายกันต่อ

กับรองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการ
กองบังคับการปรับปรามการค้ามนุษย์นะคะ
วันนี้เนี่ยสอบกันรวมทั้งหมดแล้วประมาณสักกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณสี่ชั่วโมงได้ครับผม
ยังไม่มีใครรับสารภาพในข้อหาใดเลยใช่ไหมคะ
อ่าเบื้องต้นก็คือผู้ต้องหาทั้งหมดให้การภาคเศษแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาครับผม อ่า
ฉันดูจากเอกสารออกมาจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะคะ
ยังไม่ยังไม่มีข้อกล่าวหาที่ผัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อันนี้ไม่ทราบว่าทางตำรวจปคมทราบหรือยังเรื่องว่า มีข้อมูลว่า
มีการใช้ยาก่อนที่จะไปกระทำต่อเด็กผู้หญิง

สมมุติว่าถ้ามันมีเรื่องยาเสพติดเกี่ยวข้องจริง

ตอนนี้มันก็เท่ากับว่ามันก็ไม่มีหลักฐานแล้ว

เสียหายครับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ใน

ท่านรองคะในส่วนของน้องน้องผู้หญิงอายุสิบสี่เนี่ยค่ะ
ทางตำรวจยังต้องสอบน้องอีกไหมคะหรือว่าจบแล้วสำหรับตัวน้องคะ
เดี๋ยวต้องดูการรวบรวมพยานหลักฐานภายหลังจากนี้ครับว่า
ว่าจำเป็นจะต้องส่งน้องอีกครั้งหรือไม่ครับเพราะว่าโดยหลักการ
แล้วเราจะไม่ ฟ้องผู้เสียหายหลายครั้ง เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะเอ่อต้องไปสอบที่หาดใหญ่ไหมคะ
หรือว่าเรียกตัวมาที่ส่วนกลางหมดเลยคะ
เดี๋ยวจะมีทีมที่ลงไปทำงานในพื้นที่ที่หาดใหญ่ด้วยครับผม อ่า
อย่างคุณสำเริงที่เป็นแม่บุญธรรมของเด็กเนี่ยนะคะ
คุณสำเริงตอนนี้คือเป็นแค่พยานคือสอบแล้วก็กลับบ้านไม่
ยังไม่ได้ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องใดใช่ไหมคะ
ครับจากพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ตอนนี้ ยังไม่มีส่วน

ดิฉันถามท่านสั้นวันนี้ก่อนเนื่องจากเวลาค่อนข้างน้อยนะคะ

ทนายรณรงค์ค่ะอันนี้เท่ากับว่าอันนี้คือมันมันก็จะเดินไปตามปกติแล้วไหม

คือจริงกังวลหลายประเด็นมากเลยนะครับเนี่ย

ทั้งที่ปคมกำลังสอบแล้วก็ที่ประเวทสอบไปแล้ว
ก็ยังมีประเด็นประเวทยังสงสัยว่า๑หกสิบให้เด็กมาทำไม
ยังไม่ได้สอบประเด็นนี้ให้ เลย ร้อยหก สิบบาท
กับลำไยถุงนึงให้มาเป็นค่าอะไร
แล้วก็ที่ทางปคมก็ยังมีประเด็นเรื่องสารเสพติด
หรือประเด็นอื่นที่ละเอียดอ่อนมากกว่านี้อีก
เท่ากับว่าที่ทนายที่ทนายรณรงค์กังวลเนี่ยคือว่าใน
ไม่ได้มีเรื่องการค้ามนุษย์
แต่ว่าเราติดใจตรงที่ว่ามันมีเงินร้อยหกสิบกับถุงลำไยหลังจากที่ก่อเหตุใช่ไหม

ในขณะที่เรื่องนี้ก็คือเรื่องยาเสพติดที่อาจจะต้องสอบต่อ

แยกไป อ๋อ อันนี้ขอสรุปสุดท้ายวันนี้ก่อน จริงๆเราแต่จริงแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยที่ทางประเวศเองก็มีการให้น้องทำงาน ทำไมถึงไม่โดนเรื่องค้ามนุษย์ด้วย เหมือนกัน เป๊ะกับที่หาดใหญ่เลยนะ ใช่เอา ไปทำงานอะได้ค่าแรงนะ อืม อื ม ก็คือเอาไปทำงานน่ะแหละใช่ ไหมอ่า คุณพ่อขอสุดท้ายจนถึงตอนนี้ มั่นใจแล้วใช่ไหมคะว่า